คุณผู้ชมตำรวจค่ะเขารวบตัวหนุ่มป่วยทางจิตคนหนึ่งที่กระทำอนาจารย์
นักเรียนบนรถสองแถวได้แล้วก่อนหน้านี้นักเรียนเขาออกมาโพสต์ว่าเขาเนี่ย
โดนมีพฤติกรรมว่ามีผู้ชายคนนึงพยายามจะดันดันเข่าเข้ามาที่เขา
แล้วเขาก็ดันกลับดันไปดันมารวบตัวได้แล้วนะคะ
ชื่อว่าสมจิตบ้านทุ่มแต่เจ้าตัวบอกปฏิเสธเลย
เขาบอกว่าไม่ใช่เขาหรอกที่เขาถูกจับที่เขาถูกกล่าวหาแบบนี้
เพราะว่าคนอะอิจฉาในความดังของเขา ดังดังคือยังไง
เคยออกทีวีเรื่องแบบนี้มาแล้ว เออตำรวจภูทรบ้านเป็ด โอ้
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจับตัวนายสมจิตบ้านทุ่มอายุห้าสิบสองปีที่มีอาการป่วยทางจิตนะคะ
แล้วก็ไปก่อเหตุลวนลามนักเรียนหญิงบนรถสองแถวสายดอนมงขอนแก่นตั้งแต่เมื่อวันที่สิบสามมกราคมที่ผ่านมา
ครับ พันตำรวจโทประวิทย์โทหานะคะผู้กำกับการโรงพักบ้านเป็ด
ได้สอบปากคำนายสมจิตนะที่พูดคุยแล้วก็ตอบคำถามได้ปกติมากเลย
เหมือนคนปกติอะค่ะเขาก็ปฏิเสธนะนายสมจิตเขาบอกว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุตามที่ถูกกล่าวหาเลย
ภาพที่โพสต์ในเฟซบุ๊กไม่ใช่การลวนลามหรือทำอนาจารย์นะเขาบอกอย่างนี้
แต่เพราะว่าวันนั้นรถสองแถวคนมันเยอะคนมันแน่น
ทำให้เขาต้องยืนเบียดเขาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะลวนลามใครเลยนะ
อืม เขาเชื่อว่าอย่างนี้ มีคนอิจฉาเขาแน่ๆเลยที่เขาเป็นคนดัง เออ
เคยออกข่าวโทรทัศน์มาแล้วก็เลยต้องมาโพสต์ใส่ร้ายเขาในเฟซบุ๊คแบบนั้น
ภูมิใจอะไรผิดหรือเปล่าเพราะตอนที่เป็นข่าวก็เป็นข่าวในลักษณะแบบนี้
ก็ลวนลามเขาเหมือนกันถึงเป็นข่าวออกมา
ผู้กำกับโรงพักบ้านเป็ดบอกเลยนะคะบอกว่าหลังจากโพสต์เฟซบุ๊กไปเนี่ย
ในเฟซบุ๊คที่โพสต์ออกมาแล้วเนี่ยเขามีการสั่งตำรวจลงพื้นที่เลยนะ
แล้วก็ไปจับเนี่ยนายสมจิตคนนี้ได้จับได้เมื่อวานนะคะ
ขณะที่นายสมจิตอยู่บนรถสองแถวอีกแล้ว อ้าว
อยู่บนรถสองแถวจากตำบลบ้านทุ่มเพื่อที่จะเข้าเมืองขอนแก่น ครับ
ค้นกระเป๋าของนายสมจิตด้วยนะคุณเจออะไรบ้างเจอมีดปังตอ
มีดปลายแหลมและหนังสติ๊ก อาวุธครบเลย แบบนี้อันตรายนะ
ก็เลยนำตัวมาสอบสวนแต่อย่างที่บอกคุณผู้ชม
นายสมจิตปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยจากนี้นะคะเขาจะส่งตัวนายสมจิต
ที่สพเมืองขอนแก่นเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่าผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความเอาไว้ที่สภ.เมืองขอนแก่นนั่นเอง ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้นายสมจิตเคยเป็นข่าวแบบนี้บ่อยครั้งแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อย
แล้วเขาบอกว่านายสมจิตเคยถูกจับได้แล้วนะสองครั้งด้วยกัน
ปีหกศูนย์ปีหกสองนี่ปีหกสามทำอีกแล้วเหรอ
ก็นั่นไงเขาถึงบอกว่าเขาเป็นคนดัง
ภูมิใจอะไรกับเรื่องแบบนี้นี่ไม่ใช่คนดังนะ
นี่คือคนที่ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ค่ะหรือถ้าป่วยทางจิตยังไงก็ต้องรับการรักษานะ
ส่วนเรื่องของความผิดเรื่องอนาจารย์หรือเรื่องการกระทำที่ไม่เหมาะสม
ก็ต้องดูไปตามข้อมูลพยานหลักฐานต่อไปใครที่ไปพบเจอเขาอีก
ก็ยังสามารถแจ้งตำรวจได้ นะคะ ใช่